คุณผู้ชมครับวันนี้ที่จังหวัดนครราชศรีมาเมืองย่าโมจะมีเหตุการณ์สำคัญนะฮะ
ก็คือจะมีพิธีกรของรายการช่องส่องผีเข้าไปทำพิธีกราบขอขมาย่าโมและย่าบุญเหลือนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้เขามีการลงไปตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ
ที่เกิดขึ้นก็คือมีผู้ว่าของโคราชเองท่านก็ลงไปนะครับ
นายวิเชียรจันทรโนไทยครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาครับ
วันนี้นำคณะเจ้าหน้าที่ไปร่วมบวงสวงทิพยวิญญาณเท้าสุรนารีหรือว่าย่าโม
ที่บริเวณอนุสวรีเท้าสุรนารีนะครับพร้อมกับตรวจสอบความพร้อมของสถานที่
ก่อนที่พิธีกรรายการช่องส่องผีและคณะจะเดินทางมาทำพิธีขอเข้ามาในวันนี้ตอนบ่ายสองโมงครับ
ท่านผู้ว่ายังบอกว่าขอให้ย่าโมทราบถึงพิธีขอขมาที่จะเกิดขึ้น
พร้อมขอให้ย่าโมดนบันดาลให้พิธีขอขมานั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
จากนั้นคณะของผู้ว่าเดินทางต่อไปยังวัดสาลาลอยครับไปถวายเครื่องสักการะทั้งรูปปั้นย่าโม
รูปปั้นย่าบุญเหลือและรูปปั้นพญาประหลัดทองคำนะเจ้าเมืองโคราชนะครับ
ซึ่งเป็นสามีของย่าโมพร้อมทั้งตรวจสอบความพร้อมของสถานที่
ก่อนที่พิธีกรของรายการช่องส่องผีจะเดินทางมาขอเข้ามานะครับ
โดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจประชาสัมพันธ์ของจังหวัด
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถชมได้ทั้งสองจุดเลยและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ที่บ้านเท่านั้นไม่ต้องไปสังเกตการณ์ถึงที่
เพื่อให้พิธีนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาก็มีการเตรียมกำลังพลหนึ่งร้อยห้าสิบนาย
ดูแลการทำพิธีทั้งสองจุดให้เรียบร้อยนะฮะ
โดยจะกันไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ในการทำพิธีทั้งสองจุดเลย
แล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะเชื่อเหลือเกินว่าอาจจะมีคนบางส่วนที่ไม่พอใจอยากจะไปเจอพิธีกรทั้งสามคนอะไรแบบนี้

แล้วก็ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย
ก่อนหน้านี้ผู้ว่าก็ดูข้อความขอขมาอะไรเรียบร้อยนะคะ